อย่างพี่บินบรรลือฤทธิ์ตอนนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นกู้ภัยใจพระแล้วตอนนี้ยังกลายเป็นขวัญใจประชาชนไปแล้วค่ะโอ้โหลงพื้นที่ทุกวันแจกจ่ายข้าวของให้กับพี่น้องประชาชนนะคะและงานในวงการบันเทิงก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่แฟนๆเนี่ยต่างรอคอยซึ่งพี่บินเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าด้วยสถานการณ์ต่างๆก็คงต้องพักโปรเจกต์กำกับหนังไปเลยยาวไปถึงกลางปีหน้าเลยนะ คะ โอ้โ ห
ส่วนที่เห็นไว้หนวดไว้เคราวมามาดเข้มไม่ได้เกี่ยวกับหนังหรือละครแต่อย่างใดค่ะแต่เพราะว่ามันติดพันมาตั้งแต่ตอนที่ไปช่วยน้ำท่วมที่อุบลยังไม่มีเวลาไปตัดเลยค่ะคุณผู้ชม ต่อเนื่องมาจากน้ำท่วมที่อุบลแล้วมันต่อเนื่องกันมาว่าจะโกนอ้าวมีโควิดมาแล้วก็เลยไม่ต้องโกนเดี๋ยวเสร็จโควิดว่าจะโกนเดี๋ยวมีอะไรมาอีกก็ไม่ได้โกนก็อยาก สุขภาพแข็งแรงดีครับครับผม เป็นไงพี่ทั้งสองคน
ทั้งคู่สุขภาพร่างกายแข็งแรงฟิตปังนี่ถ้าไม่เชื่อดูจากคลิปนี้ค่ะหลายคนแห่แชร์คลิปพี่บินกับพี่ไทยและทีมงานร้องเต้นคลายเครียดระหว่างลงพื้นที่โดยเฉพาะคลิปเต้นเจนนุ่นโบโอ้โหคนดู๕๖ล้านวิวกันเลยทีเดียวพี่บินกับพี่ไทยเล่าให้ฟังว่าเออมันก็เป็นการระบายความเครียดละลายความร้อนสร้างความสุขให้กับ
ทีมงานและพ่อแม่พี่น้องที่รอเจอจ้า ก็เป็นคนสร้างสีสัน entertain ทุกครั้งที่พวกเราเหนื่อยๆขึ้นมาปุ๊บมีเพลงขึ้นมาปุ๊บมันก็หายเหนื่อย มันก็ได้พักประมาณสักหนึ่งนาทีสองนาที คือไม่เห็นเราเล่นแบบนี้ไง เห็นเราโตกันแล้วเนี่ยสามสิบสี่สิบแล้วไงก็เลยเห็นแล้วเอ้ย ว่าน่ารักดีแล้วก็โอเค อ่า
ถ้าบอกว่า๓๐นี้ก็ยังเชื่ออยู่นะคะเพราะว่าสองคนนี้โหยังฟิตปังอยู่เลยที่สำคัญน้ำใจงามมากลงทุนด้วยเงินของตัวเองแล้วก็รวบรวมจากคนอื่นกว่า๑๐ล้านนะคะนำไปมอบช่วยเหลือให้กับพี่น้องประชาชนก็สู้นะคะแล้วก็ดูแลร่างกายของตัวเองด้วยนะคะช่วงนี้แดดร้อนอยู่เนาะเดี๋ยวเป็นลมเป็นแทงไปนะคะพี่ค่ะ